มาดูกรณีของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
ก็เป็นสาวธอมวัยสามสิบสี่ปีนะฮะ
บอกว่ามีเรื่องมีราวกับคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานด้วยกัน

พอมีปัญหาจากการทำงานด้วยกันก็ถูกซ้อมถูกทำร้าย
แล้วทางโรงงานเนี่ยไล่ออก

คือลักษณะเหมือนกับให้ออกไม่ถึงขั้นไล่ออก

เธอบอกทำงานมาเป็นสิบปีนะ ใช่

เหตุเกิดที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ถูกเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ชายทำร้ายร่างกาย
สาเหตุเพราะมีการกระทบกระทั่งกันเรื่องการทำงาน

ผู้ชายที่ทำร้ายเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่
หลังเกิดเหตุโรงงานบีบให้เขียนใบลาออก
เงินก็ไม่ได้โบนัสก็ไม่ได้
ทำงานมาสิบปีตำแหน่งงานดีเป็นถึงหัวหน้าแผนก

ยืนยันว่าจะสู้ให้ถึงที่สุด
เราก็เลยตรวจสอบข้อเท็จจริงไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะดูจากบาดแผลโอ้โหโดยเฉพาะที่ใบหน้าแล้ว
โอ้โห ค่ะ หนักนะ คือเป็นผู้หญิงอะ

เราก็ติดต่อไปแล้วนะครับทราบว่าผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายคนนี้
แล้วก็โพสต์เรื่องราวเป็นหญิงสาวนะครับที่เป็นธอมอายุสามสิบสี่ปี

ตัวเธอก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพออุทัยจังหวัดพระนครศรีธุยา
แล้วก็เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบตุลาคมนะฮะ
วันนั้นก็ทำงานอยู่ตามปกติเป็นหัวหน้าคนงานนะครับ

ระหว่างนั้นมีคนงานที่ชื่อว่าในหลังเดินเข้ามาหา
แล้วก็มาต่อว่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคายเกี่ยวกับเรื่องการวางของเกะกะขวางทางเดิน
ตัวเธอก็บอกว่าเอาก็เดินเลี่ยงไปทางอื่นสิ

ก็เลยมีการด่าทอกันไปด่าทอกันมานี่ฮะ
เราก็ทำเป็นภาพกราฟิกให้ท่านเห็นเหตุการณ์
จากนั้นเธอก็โทรศัพท์ไปหาหัวหน้าฝ่าย
แล้วก็แจ้งถึงพฤติกรรมของในหลัง
หัวหน้าฝ่ายก็เรียกเธอกับนายหลัง
ขึ้นไปพูดคุยในห้องทำงานด้านบน
เมื่อตัวเธอกวักมือเรียกในหลัง

อยู่ในหลังก็เดินตรงเข้ามาแล้วก็ต่อยจนล้มลง
เป็นรองเท้าของคนทำงานในโรงงาน
มันจะแบบเป็นเหล็กแข็งโป๊กเลยนะ

แล้วก็ลำตัวจนเลือดอาบเปื้อนเสื้อผ้านะฮะ

ก็ไปทำแผลที่โรงพยาบาลราชธานีโรจนะ
หมอบอกว่าที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะ
กระดูกอ่อนข้างในรูหูข้างซ้ายแตก
ที่หน้าผากเนี่ยเย็บเจ็ดเข็ม
ตามร่างกายฟกช้ำหลายแห่ง

เหตุการณ์เกิดสิบตุลานะวันนี้สิบสองตุลา

แล้วที่รู้สึกเสียใจและเสียความรู้สึกมากที่สุดก็คือ
ทำไมต้องถูกให้ออกจากงาน

ทั้งที่เธอเป็นฝ่ายที่ถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วเธอก็มีชีวิตที่ต้องรับผิดชอบแม่

ผ่านไม่สะดวกอะไรเงี้ย หลังผิดที่ทำร้ายหนูอีกประเด็นที่สองคือที่

ข้อหาทะเลาวิวาสซึ่งข้อนี้
อะไร ออกทั้งคู่ก็ยอม

เนี่ยเป็นคนหาเรื่องหาเรื่องในหลัง

มีอะ หนูนึกถึงคำคำพูดที่หนู
เจอพี่ ใครจะอยากเจ็บตัว
พี่รู้ไหมว่าหนูไปทำแผลหนูร้องไห้แทบตาย

ใครไม่เป็นหนูไม่รู้พี่ว่าบาดแผลมันเจ็บปวดพี่
งานหนูเสียทั้งงานเสียทั้งอนาคต
สิ่งที่หนูได้รับมันต้องเป็นแบบนี้เหรอพี่
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ตำรวจสพออุทัยที่จังหวัดพระนครศรีธุยาบอกว่า
ต้องแยกเป็นสองคดีคดีหนึ่งคือคดีอาญาที่ในหลังทำร้ายร่างกายหญิงสาวคนนี้
ซึ่ง ท่านพันตำรวจโทวิทยาบวรศิครินรองผู้กำกับการสพออุทัยบอกว่า
ตำรวจได้ออกหมายเรียกในหลังแล้วนะฮะเพื่อให้มาสอบสวน

เพราะฉะนั้นในหลังก็ต้องมาว่าเออตกลงข้อเท็จจริงวันนั้นเป็นยังไง
เพราะถ้าในหลังไม่มาเนี่ยในหลังจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
เพราะว่าไปเจอของใครวางเกะกะไม่ได้เลย

นั่นน่ะสิใช่ไหมเจอของวางเกะกะไม่ได้เลยทีนี้ก็ต้องไปไล่ทำร้ายเขาไปทั่วเลยหรือเปล่า
ชีวิตในหลังเป็นยังไงกันแน่ในหลังต้องออกมานะครับ
ส่วนเรื่องที่โรงงานบีบให้เขียนใบลาออกแล้วต้องออกจากงาน
โดยมองว่าเป็นการให้ออกจากงานแบบไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าผู้เสียหายก็ต้องไปร้องเรียนกับทาง
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งถ้ายังไม่ได้รับความเป็นธรรมอีกก็ยังสามารถไปฟ้องร้องต่อสารแรงงานได้